คุณผู้ชมครับกลับมามันสะใจกันต่อเลยดีกว่า
กับมวยคู่ที่สองกับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม
คนนี้นะครับมาจากอำเภอโน้นสะอาดจังหวัดอุดรธานี
ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว แปดสิบเก้า ไฟต์ชนะ
ไฟต์เสมอ สอง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบเจ็ด ไฟต์

Please welcome วันพิทักษ์
ด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว๘๙ฝ่ายเสมอ๒ฝ่ายเสมอ๒
มาดูในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี
จากค่ายบ้านแลมบ้าด้วยสถิติการชกชกมาแล้ว
ไฟล์ชนะ สี่สิบ ไฟล์เสมอ หนึ่ง ไฟล์และแพ้ สิบเอ็ด ไฟล์

เป็นการเจอกันระหว่างกิ่งเพชรบ้านแรมบ้านะครับ
หกสิบสี่ กิโลกรัมจะเจอกับวันพิทักษ์ชอชนาทิพย์ครับ
ครับวันนี้ต้องบอกว่ารุ่นพี่เจอรุ่นน้องครับ
วันพิทักษ์ชชนาทิพย์ครับ
หรือว่าเจ้าของฉายาแมวเก้าชีวิต
ชื่อเดิมนั่นก็คือราชันชุดขาวปอสมานครับ
เบื้องหลังเมื่อกี้นี่แกบอกว่า

ผมขุนเข่าโคโวต้า
ผมถามว่าแล้วทำไมถึงตั้งขุนเข่าคูโบต้า
เขาบอกว่าต่อยเสร็จแล้วผมต้องช่วยพ่อแม่ไถนา

โอ้โห โอ้โหเป็นคนรักครอบครัวนะครับ

ปัจจุบันเขานี่วัย สามสิบเอ็ด ปีครับ
จากโนนสะอาดอุดรธานีครับ
ฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่งครับ
สุดมาแพ้คะแนนร้อยล้านเกียรติกำธรครับ
จากค่ายมวยศิริลักษณ์มวยไทยยิมครับ
โดยคุณผู้ชงกิจขยันหรือว่าคุณหมาน้อยอุดร
ซึ่งวันนี้มาด้วยตัวเองครับคุณหมาน้อย
ส่วนทางด้านกิ่งเพชรบ้านแรมบ้าครับ

จากอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี

ต้องบอกว่าฟอร์มดีเหลือเกินครับ
เคยเอาชนะดินลูกมะขามหวานมาแล้วครับ
ซึ่งชื่อเดิมของเขานั่นคือกิ่งไผ่อะไหล่เงินงามครับ
ยิ่งต่อยยิ่งพัฒนานะครับเด็กคนนี้
จับตาดูให้ดีวันนี้เก๋าครับ
วันพิทักษ์สดครับกิ่งเพชร
วันพิทักษ์นี่ต้องบอกว่าในอดีตนี่
รูปร่างส่วนสูงนี่ใกล้เคียงครับ
คนที่ขึ้นไปถอดมงคลให้กับทางฝั่งของวันพิทักษ์นั้น
ก็คือคุณผู้ชมกิจขยันนะครับ รองประธานชมรมมวยสยามภาคอีสาน
หนึ่งในทีมงานของร้อยตำรวจโทนิรันดร์ยศพลล่ะครับ เป็นผู้ที่ผลักดันวงการมวยทางภาคอีสานครับ
ให้ก้าวกระโดดเป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทย
ส่วนกิ่งเพชรบ้านแรมบ้านั้นทางสมเด็จเอ็มสิบหกส่งทีมงานขึ้นไปถอดมงคลให้
ตัวเองนั้นอยู่ข้างล่างนะครับ เป็นคุณพ่อครับคุณพ่อขึ้นไปถอดมงคลให้กับลูกชายครับ
ส่วนสมเด็จนั้นตัดทรงผมโอ้โห ข้างหลังนั้นรัชกาลที่เก้าเลยครับ
คนกรุงเทพถามว่าสมเด็จไปไหนยังอยู่ครับและยังคุกคีอยู่ในวงการมวยทำมวยปั้นมวยอยู่ครับที่พัทยา
ของฉายาแรมบ้าครับต่อยแล้วสนุกครับ
เป็นมวยในเครือของโปรเตอร์เชนเมืองชนในอดีตนะครับสมเดช เป็นมวยที่มีเสน่ห์แล้วก็เรียกแฟนมวยได้เข้าเวทีได้เยอะนะครับสมเดช
แล้วก็ไปสร้างชื่อเสียงให้กับวงการมวยไทยยังต่างแดนมาแล้วครับ
ตอนนี้สร้างลูกศิษย์ คนใหม่แล้วครับ กิ่งเพชรบ้านรำว่า
ค่ายบ้านแรมบ้าส่วนใหญ่ครับต้องซ้ายหน้าดีครับ โอ้โหแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับเอาละครับ
นี่ครับกิ่งเพชรพิสูจน์ให้แฟนมวยได้เห็นแล้วครับทิ้งด้วยหมัดขวา
ขยับเข้ามาวางซ้าย ซ้ายหน้าของกิ่งเพชรไม่ธรรมดาครับดูครับเคลียร์ขาหน้า
เล่นงานบริเวณพับในพับนอกก่อนแล้วครับ รวดเร็วกว่าครับทางด้านกิ่งเพชร
แต่วงในเหนียวแน่นต้องอยู่ที่นี่ครับวันพิทักษ์ กิ่งเพชร
ขยับเดินเบียดรุ่นน้องครับกระแทกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาและวางด้วยแข้งขวาครับ
วันพิทักษ์ โอ้โห เอาละครับสดกับเก๋า
กิ่งเพชรพยายามจะเบียดระวังแข้งซ้ายหน้า
เล่นงานนี่ครับฐานล่างบริเวณพับในและขึ้นลำตัว
วางลำตัว เดี๋ยวดูความเก่าของทางด้านวันพิทักษ์ครับ
โดนแล้วคืนทันทีครับกำปั้นขวาไม่ถึงครับ
กิ่งเพชรก็ไม่หนีครับวางซ้าย
ยังไม่เคยต่อยตอนบ่ายนะครับต่อยแต่กลางคืน
มาดูการยืนระยะบ้างครับพยายามจะกดแขนรุ่นพี่ไว้เลยครับ
ต้องบอกว่าชกกลางวันเนี่ยเป็นผลเหมือนกันครับ เอาครับ
แข้งขวาของวันพิทักษ์แม่ โอ้โห

วางซ้ายหน้า ไม่

อยู่ครับดูครับ โดนแล้วคืนเลย

เลยครับดูครับใช้ซ้ายหน้าได้ดี
ด้วยกันทั้งคู่ครับเพชรพยายามจะเบีย
ดูครับลูกจุกจิกครับรุ่นพี่

แข็งแรงแข็งแกร่งกิ่งเพชร
ยายามจะเบียดวางซ้าย ดูครับ
แข้งขวาของวันพิทักษ์วงใน
กดแขนครับพยายามจะแต่ง

ครับดูครับ พยายามจะเค้นเฟ้นและตี

ครับวันพิทักษ์ รุ่นน้องไม่

ล็อกใน ดูครับจังหวะขวางแล้วเสียบ
ซ้าย โอ้ต้องบอกว่า

แล้วตี ถอยมาแล้วเสียบด้วยซ้ายครับ

หมดยกที่หนึ่งครับ มวยไทยไฟเตอร์

ขยันติวเข้มเลยครับ มีเจ้า

สวนด้วยหมัด เกี่ยวแล้วคืน ดูครับหวด

ทักษ์ รูปร่างใกล้
เคียงคู่ขี้สูสีครับเดี๋ยวดูครับความสดกับความเก่าการยืนระยะครับ

เอาละครับยกที่สองเริ่มขึ้นทักทายด้วยแข้งซ้ายหน้าเลยครับกิ่งเพชร
ขวางหน้า ล็อกในแล้วกดคอรุ่นพี่มาตีครับ
ถือว่าเป็นค่ายมวยมาตรฐานทั้งคู่ครับ
มุมแดงนี่เน้นความแข็งแรงแข็งแกร่งครับแล้วก็ความสดครับ
อืมพยายาม

กิ่งเพช
เบียดเข้าหา ขยับมาพยายามจะต่อยหมัด เจอเข่า
พรพิทักษ์พยายามจะตีด้วยเข่าขวาและคาไว้ครับดูครับ
เก๋าเหลือเกินครับสำหรับทางด้านวันพิทักษ์หรือว่าราชันชุดขาวครับ
โอ้โหวิ่งเข้าไปเจอแข้งเลยครับกิ่งเพชร
เพชร ดูครับจังหวะขวางหน้า
โอ้โหดูครับเหลี่ยมตัวอ้าวแล้วเจอยัดด้วยแข้งซ้ายอ้าวเข่าซ้ายครับ
แล้วก็คืนเหมือนกันครับ เอาละครับความแข็งแรงแข็งแกร่ง
ยังคู่ขี้สูสีครับกิ่งเพชรเบียดเข้าหาอีกวางซ้าย
ขยับเข้าไปโอ้โหหลุนหลวมไม่ได้ครับกิ่งเพชรทิ้งด้วยหมัดขวา
วงในครับ ยังตีไม่ชัดเจนครับ
เพชรขยับเข้าหาอีก โอ้โหดูครับหลอก
จะวางขวาครับแล้วแทงซ้าย พยายามจะใช้เหลี่ยมตัวช่วยครับ

วันพิทักษ์ กิ่งเพชรขยับเข้าไป

พยายามจะกดมาตีแต่ยังทำอะไรไม่ถนัดครับกิ่งเพชร

โอ้โหดูครับยัดด้วยเข่าแล้วเติมด้วยศอกขวาครับ
เอาละครับแม่สวนทันทีเลยครับกิ่งเพชร

ต้องเบียดให้รุ่นพี่ออกแรงเยอะๆเลยครับกิ่งเพชร

แล้วคืนด้วยฮุกซ้ายแล้วเสียบใน

กระชากได้แต่ยังตีไม่ถนัดครับ

พยายามจะล็อกต่างฝ่ายต่างกดแขนคู่ต่อสู้และเสียบด้วยซ้าย

ต้องบอกว่าเริ่มมันเริ่มได้น้ำได้เนื้อครับ

กิ่งเพชรล็อกในตีตี
พิทักษ์หาจังหวะดูครับตีไม่ได้แกก็ยกกันไปเรื่อยครับ

ในขณะที่กิ่งเพชรพยายามจะอาศัยลูกขยัน

ยับโอ้พยายามจะตัดล่างเจอเข่า
หมดยกที่สองครับเดี๋ยวไปพักกันคู่เดียว
มวยไทยไฟเตอร์ พาท่านผู้ชมกลับเข้าสู่สนามมวยไทยรัฐครับ
หรือว่าสนามมวยมนตรีสตูดิโอครับ

นี่เป็นภาพช้าๆขยับมาหลวมไม่ได้ครับเจอเข่าซ้ายเลยครับ

วันพิทักษ์นั้นอาศัยลูกเก่าแล้วครับเสียบขวา
พยายามจะเน้นที่ศอกขวาแล้วครับกิ่งเพชรแล้วกดคอลงมาเสียบด้วยเข่าซ้าย
ต้องบอกว่าลูกเก่าก็มีครับทางด้านวันพิทักษ์
สวนตูมเข้าไปครับจังหวะเสียบแทงด้วยซ้าย เอาเลยครับสาม
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับอย่าเหลือครับ

ละครับว่ากันต่อสามนาทีวางซ้ายวางซ้ายแม่มาสามดอกสี่ดอกแล้วครับ
แต่ยังไม่จะแจ้ง โอ้โหแล้วดูครับเด้งตีเด้งตีด้วยขวา พยายามจะสวนพยายามจะโต้เหมือนกันครับ

คมพิทักษ์ไม่หนีไม่ถอยจังหวะดักเสียบซ้ายอีกแล้วครับ
แล้วตีด้วยขวา เพชรพยายามจะล็อกใน
พยายามจะใส่ลูกขยันเลยครับขยับเข้ามาโอ้ยนี่ครับ
หลุดหลวมไม่ได้ครับจังหวะหลวมปั๊บนี่เจอทันที ครับดูครับความแข็งแรงกับความเก๋าดูครับได้จังหวะเมื่อไหร่นี่ใส่ไม่ยั้งเลยครับวอพิทักษ์ อือหือ อาศัยลูกเก๋าแล้วครับ กิ่งเพชรพยายาม

วันพิทักษ์ไม่มีหนีครับล็อกในเด้งด้วยเข่าซ้ายแล้วพยายามจะใช้เหลี่ยมครับกิ่งเพชร ตีได้จังหวะเดียวครับ โอ้ยดูครับจังหวะเก็บอาวุธครับ

แทงปุ๊บพับคาไว้เลยครับ

วันพิทักษ์เจอเข่าซ้าย
เข้าซ้ายอีกแล้วครับกิ่งเพชรเน้นที่เข่าซ้าย

โอ้โหจะแจ้งเนื้อครับ

เพชรขยับเบียด
หลุดหลวมไม่ได้ครับกิ่งเพชร
ตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยเข่าใน

เคลียร์ไม่ลงไม่ลงแล้วโยนเข่าลอยเลยครับ

เพชรขยับเข้ามาพยายามจะท้าดวลชวนแรก

ช่วงปลายยกครับโอ้โหเร่งเครื่องมาได้เสียวได้ลุ้นเลยครับทางด้านกิ่งเพชร

แทงคืนครับช้าไม่ได้ครับคมพิทักษ์

เอาละครับกิ่งเพชรพยายามจะเบียด

ขยับเข้ามาที่ต่อยด้วยขวาแล้วล็อกใน

โอ้เดี๋ยวดูครับแม่ชักจะยุ่งเหมือนกันครับ

เอาละครับความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นหรือเปล่า
กิ่งเพชรวางซ้ายล็อกใน

โหผ่านไม่ผ่านครับ
ใครจะผ่านเท่านั้นเองครับอุบลกับอุดร

พยายามเหลือเกินครับกิ่งเพชร
โอ้โหแล้วดูครับเสียงกองเชียร์ดังสนั่นไปหมดครับตอนนี้
วางหน้าไว้ครับวันพิทักษ์เสียบกระทุ้งคืนเข้าไป

โอ้สองดอกสามดอกครับหมดยกสุดท้ายครับ

แรงปลายดีจริงๆเหลือเกินครับทางด้านกิ่งเพชร
โอ้โห อ่าครับ
ได้ลูกขยันครับขอโทษขอโพยกันก่อนมาดูภาพช้าๆครับ
นี่ครับจังหวะเสียบซ้ายของวันพิทักษ์
นี่ครับจังหวะดึงและคืนแบบนี้ครับ
ความเก่าล้วนๆครับและจังหวะขวางหน้ากระทุ้งด้วยเข่าซ้ายและพับคาไว้

ส่วนทางด้านกิ่งเพชรพยายามจะเร่งเครื่องครับกระทุ้งคืนแบบนี้
แล้วทางด้านวันพิทักษ์คอยโต้คอยสวนเอาครับ
สนุกสูสีครับไปลุ้นบนเวทีดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับชกกันได้สมศักดิ์ศรีขนาดนี้นะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีรางวัล fighter และรางวัล super fighter หรือไม่ It's time for Fighter Prize.
สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน
For blue and red corner ปุ๋ยโฟร์แมน มุมแดงและมุมน้ำเงิน รับไปเลยเงินรางวัล fighter คนละ ห้าพัน บาท
พวกเราได้๕๐๐๐บาททุกคน
หลังจาก๓ภารกิจเราจะไปรุ้นกัน

กิ่งเพชร บานแรมบ้า
เป็นยังไงครับมวยคู่ที่สองมั่นขนาดนี้
ต้องบอกเลยว่าเพราะนี่คือรายการ
ไทยรัฐ มวยไทยไฟ